สงขลากันหน่อยค่ะถ้าอยู่ทางใต้กันอยู่นะคุณผู้ชม
ถามคุณชนะก่อนว่า เมื่อเช้าคุณได้ทานน้ำผึ้งไหม ยังไง
ทานน้ำผึ้งเหรอก็ทานทุกเช้าเพื่อจะได้มีเสียงที่ดี
มาดูนี่กันเพราะว่าที่นี่ค่ะ
เจ้าของบ้านหลังนึงเขาได้ทานน้ำผึ้งแท้
มีคุณค่าจากธรรมชาติเพราะอะไรเบอร์ผึ้งบินมาทำรังที่บ้านสองรังเลยอะ คุณ อืม สองเลยเหรอ เยอะกว่าบ้านคุณชนะอีก อะดู ดูดูดูคุณ คะ รังใหญ่มากแบบไม่ต้องออกจากบ้านไปตามหาน้ำผึ้งเลยผึ้งเข้ามาถึงบ้าน แล้ว คุณรังขนาดนี้ได้กินน้ำผึ้ง เอา รังใหญ่ มาก โอ้ย
เดือนไหนก็ได้กินหมดนะ จ๊ะ ใหญ่แต่เอาจริงๆนะก่อนจะได้กินน้ำผึ้งเนี่ยจะโดนผึ้งต่อยก่อนหรือเปล่าไม่ แน่ใจ โอ้เอาคุณอยากโดนเหรอ งั้น ไปจับผึ้งที่บ้านหลังนี้เขาหน่อย คือบ้าน หลังนี้นะคะบ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสี่ หมู่สองบ้านม่วงค่ายตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตโอ้ ดูยุบยับ ยุบยับเลย คุณจะใจอะไรขนาด นั้นน่ะอุ้ย ก็ดีโดนโดนผึ้งต่อยอะ โอ้ย โดนต่อยก็ดี ไม่เอาไม่เอารงนี้มันเหมือนตรงตรงใต้คานระเบียงบ้านอะ

ตัวพึ่งนี่ดิ ก็น่ารักก็ดูแลให้ดีแล้วกัน น่ารักไหมพึ่งน่ารักไหม บ้านหลังนี้เป็นบ้านของบางสน
เขาเริ่มจะมีพึ่งมาทำรังใต้คานระเบียงบ้านเนี่ย
รังแรกนะตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว

นานแล้วคุณแต่คุณมาทำตั้งแต่ปีไหนนะ
เอาเรื่องของพี่เขาให้จบก่อน พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ
ตอนนั้นขนาดรังพึ่งประมาณเท่ากำปั้นเองคุณ

แล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนเป็นแบบนี้
และรังนี้นะตัดเอารังน้ำพึ่งไปได้แล้วหนึ่งครั้ง
ตัดไปแล้วครั้ง หนึ่ง ตัดเอาไปทำน้ำผึ้งแล้วหนึ่งครั้ง

คุณรู้ไหมตัดไปครึ่งรังได้น้ำผึ้งไปสองขวด
สองขวดขวดน้ำแดงเฮบูบอยอะ เต็มขวด โอ้โห

แสดงว่ามันเป็นรังพึ่งที่มีคุณภาพมากนะ
น้ำพึ่งเยอะมากนะ แล้วแค่ครึ่งเดียวได้น้ำผึ้งสองขวดอะ

ปรากฏว่าปล่อยทิ้งไว้มันก็เริ่มสร้างใหม่สร้างใหม่สร้างใหม่

ไอ้ที่ตัดไปก็ใหญ่ขึ้นเท่าเดิม

ที่น่าทึ่งกว่านั้นเขาบอกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
มันมาทำรังเพิ่มไอ้รังเล็กที่ฉัน ชี้อะ เห็นป่ะข้างๆมุมมุมอีก มุมหนึ่ง มันจะเป็นรังเล็กมันมาทำรังเพิ่มอีกหนึ่งรัง อยู่ตรงคานเดียวกัน เอาไงดี โอ้ยนี่นี่นี่ อีกมุมหนึ่งเสาด้านหนึ่งงั้นงั้นเอาไงดี งั้นหลังบ้านตรงนี้คุณทำเป็นเป็นพื้นที่สำหรับทำรังผึ้งเลยฮะเอา เป็นแบบว่าธุรกิจไปเลย เออทำเป็นธุรกิจเนาะทำน้ำผึ้งขายน้ำผึ้งไปเลยไหม ใช่ไหม ดีไหม

แล้วเดี๋ยวรังสามมาแน่ ดิฉันว่ามีโอกาสจะขยายสาขาต่อนะ แปลว่าตรงนี้อาจจะมีอะไรที่พึ่งน่าสนใจอยู่ เฮ้ยก็นี่ไงถ้าตรงเนี้ยมันมีความอุดม
สมบูรณ์ของดอกไม้นานาพันธุ์หรือผลไม้อะไรต่าง
พึ่งมันก็จะมาอยู่มันมาผสมเกษรไง พึ่งตรงเนี้ย
มันเป็นพึ่งป่านะมันเป็นพึ่งป่าที่อยู่ตามธรรมชาติตัวมันจะออกสี
แดงแล้วมันจะมีน้ำผึ้งที่มีคุณภาพ
และน้ำผึ้งนี้มีประโยชน์มากนะคะ
แล้วในป่ายังหาพึ่งแบบนี้ยากเลย
แต่เนี่ยมาทำรังที่บ้าน

แต่ก่อนจะได้กินน้ำผึ้งนี่อันตรายอยู่เหมือนกัน
ก็ต้องบอกแบบนี้ว่ามันอันตรายเหมือนกัน
ถ้าเกิดบ้านไหนที่มีพึ่งมีต่อมาทำรังอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าสาเหตุที่เพิ่งมาทำรังก็

สภาพหลังบ้านของเขาเนี่ยมันเป็นสวนป่า

ใช่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ไม่มีคนรบกวนนะคะ

เขาบอกว่าก็ไม่เคยมาต่อยมาทำร้ายคนในบ้านเหมือนกันนะ

มาอยู่บ้านเขาก็ไม่ทำร้ายเจ้าของบ้าน

ก็อุดมสมบูรณ์เราก็โอเค